เกิดขึ้นที่หาดใหญ่สงขลาค่ะ

เป็นสิบปีแล้วแต่เรื่องล่าสุด

สุนัขนี่เป็นสาเหตุอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญเลยนะคะ

ใส่เข้าไปในปืนผู้หญิงคนนี้ค่ะชื่อว่านางสาววสิสนากิติสุภานนท์
ส่วนอีกฝ่ายที่เป็นคู่กรณีก็คือฝ่ายที่ถ่ายคลิปนี้นะคะเขาเป็นผัวเมียกันค่ะ
ชื่อว่านางอุดมศรีหนูรุ่นกับนายคุณากรบุญกูล
จริงสองผัวเมียที่เป็นคู่กรณีเขาไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนี้นะ
เขามาเยี่ยมคุณแม่เขาซึ่งอยู่บ้านติดกัน
จากการสอบถามค่ะสอบถามฝั่งสองสามีภรรยาก่อนละกัน
เรื่องมันเป็นยังไงมายังไงมันเป็นคลิปตามนี้แหละค่ะ
อุดมศรีฝ่ายเมียบอกว่าตอนเกิดเหตุไปซื้อกับข้าวมาให้แม่ที่บ้านตัวเธอลงจากรถแล้ว
เข้าบ้านไปแล้วแต่สามีพอลงมาจากรถสุนัขจากบ้านคู่กรณีก็วิ่งพุ่งเข้ามาเลย
ท่าทีว่าจะกัดสามีสามีก็เลยถอดรองเท้าแกว่งไปแกว่งมา
เพื่อไม่ให้สุนัขเข้าไปใกล้ ตัวภรรยาเดินเข้าไปก่อนนะ
ถือถุงกับข้าวเข้าไปในบ้านเดี๋ยวจะเห็นฝั่งสามีนะคะ
ฝั่งสามีเดินตามมาแล้วหมามันวิ่งเข้าไปค่ะเหมือนจะเข้าไปกัดเนี่ยนะคะ
แต่พอออกมาหลังจากที่โดนสุนัขจะจะกัดแล้วเนี่ยพอออกมาอีกทีเห็นนางสาว
สวะสะสินาซึ่งเป็นเจ้าของหมายืนอยู่หน้าบ้านแล้วและแถมถือปืนด้วย

ผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยหยิบปืนขึ้นมาเขาบอกว่ากูเห็นนะเมื่อกี้มึงจะตีหมากู
กูเห็นเขาพูดแบบนี้หนูก็เลยบอกว่าไม่ได้ทำอะไรหมาเลยนะ
แฟนหนูบอกว่าเอ้าหมาจะกัดผมไม่ให้ผมป้องกันตัวแล้วจะให้ผมทำยังไง
มันก็เลยมันโมโหมันบอกว่าแล้วมันกัดมึงหรือยังมันกัดมึงหรือยัง
แต่ว่าหมาของเขากัดคนในซอยนั้นหลายคนแล้วค่ะ
ยังเป็นคดีความที่ค้างอยู่ก็มีค่ะ
เรื่องนี้ต้องฟังความทั้งสองข้างนะคะ

ไปสอบถามเจ้าของสุนัขที่มายืนถือปืนอยู่หน้าบ้านช่วงที่ทะเลาะกันเนี่ย
บอกว่าการที่เอาปืนออกมาถืออยู่แบบนี้เป็นการป้องปรามไม่ให้อีกฝ่ายล้ำเส้น
แล้วก็ยอมรับว่าตั้งแต่อยู่ที่นี่มาสิบสามปีก็มีปัญหากับบ้านหลังนี้อยู่ติดกันเนี่ย
มีปัญหาตลอดเลยสิบกว่าปีและเรื่องที่เกิดขึ้นก็น่าจะมีสาเหตุจากเดิมก็คือไม่ถูกกันอยู่แล้ว
แล้วพอสุนัขยิ่งไปเห่าก็ยิ่งทำให้ไม่พอใจ
ฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ แล้วก็เคยมีปัญหากันมาตลอดตั้งแต่โหดิฉันย้ายมาอยู่นี่สิบสามปี ก็มีปัญหาเรื่องจอดรถบ้างหมาบ้างเสียงดังอะไรอย่างนี้คือมันมีตลอดอะคือคนมันไม่ถูกกันอะมันก็ไม่ถูกกันนะคะ มีการเอาปืนออกมาโชว์ไหมฮะ เออไม่ได้เอามาโชว์ค่ะเอามาตั้งไว้คือเป็นการตั้งไว้อยู่
บ้านเพื่อเป็นการป้องปรามให้เห็นว่าอย่ามาหาเรื่องกันได้ไหม เบื้องต้นพนักงานสอบสวนพยายามให้ทั้งสองฝ่ายไกล่เกลี่ยกันนะคะ
เนื่องจากทั้งคู่ได้แจ้งความเอาเรื่องกัน
โดยฝ่ายเจ้าของสุนัขก็แจ้งความหมินประมาท
ส่วนฝั่งของสองสามีภรรยาแจ้งความว่าถูกคมขู่
พนักงานสอบสวนลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเบื้องต้นนะคะ